ไปดูความเด็บร้อนของพี่น้องประชาชนชาวอีสานกันหน่อย
ยังคงประสบกับปัญหาเรื่องของน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องครับ
เมื่อคืนชาวบ้านทั้งหมดยี่สิบเก้าครอบครัว

ขนข้าวของหนีน้ำไปพักในเต็นต์ริมถนน
แบบนี้แหละครับถนนเฉลิมราชหกสิบปี
ซึ่งเทศบาลเขาจัดเอาไว้ให้นะครับ
มีตำรวจนำแผงกั้นจราจรไปกั้นเอาไว้กรวยสะท้อนแสง

ก็ไปตั้งไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้รถนั้นระวัง
ลดความเร็วด้วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ
ในวันนี้ทางเทศบาลเองจะมีการเอาเต็นต์ไปกางเพิ่ม
เพื่อให้ชาวบ้านนั้นอบพยพหนีน้ำขึ้นไปพัก
ด้วยซึ่งคาดว่าในรอบนี้น้ำน่าจะท่วมนานนะครับ
ซึ่งในพื้นที่บ้านหนองเทาที่หมู่สามที่ตำบลเมืองน้อย
อำเภอกันทราลมจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ชาวนาเนี่ยเขาเดือดร้อนเพราะว่านาข้าวเนี่ยมันจมน้ำมาหลายวันแล้ว
ดูสิคะน้ำท่วมสูงจนมิดยอดข้าว
สร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้าง
รวมแล้วมากกว่าเจ็ดร้อยไร่นะคะ
ส่วนทางด้านนายบุญกว้างเหมือนมาตร
ชาวนาในพื้นที่ก็บอกว่าปีนี้มันท่วมหนักเหลือเกิน
ไม่ได้มีแนวโน้มเลยว่าปริมาณน้ำมันจะลดลง
แล้วถ้าเกิดว่าสถานการณ์น้ำยังเป็นแบบนี้

ข้าวพวกนี้ต้องเน่าตายหมดแน่นอน
นั่นสิครับไปดูต่อที่อุดรธานีนะฮะ
ฝนยังตกต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
แล้วก็ครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดนะฮะ
โดยวัดปริมาณน้ำฝนสูงสุดได้หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตร
ที่ว่าการอำเภอเมืองอุดรธานี
ก็ส่งผลให้ถนนในเขตเทศบาลน้ำท่วมสูง
ต้องเร่งระดมสูบน้ำออกนอกเมือง
ขณะที่ระดับน้ำในลำห้วยหลวงล้นตลิ่ง
นานกว่าสิบเจ็ดวันแล้วล่าสุดเพิ่มอีกนะครับ
วัดล่าสุดที่ประตูน้ำบ้านสามพระ
พบว่าจากอยู่ที่ สี่สิบแปด เซนเหนือต่อหม้อ
ขึ้นมาแปดสิบเซนในตอนเช้าแล้วครับ
แล้วก็แปดสิบห้าเซนในช่วงเที่ยงของเมื่อวาน
ตอนนี้ต้องนำเครื่องผลักดันน้ำติดตั้งสองชุดเพื่อเร่ง
ผลักดันน้ำลงสู่แม่น้ำโขงให้เร็วมากขึ้นอีกนะครับ
ส่วนที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์

เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันกรอกกระสอบทราย

เพราะว่าน้ำเนี่ยอาจจะเอ่อเข้าท่วมพื้นที่ในโรงพยาบาลได้
เพราะตอนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำมูลเพิ่มสูงขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกค่ะ
ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่สิบเมตรเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรแล้วนะคะ
นอกจากนี้ยังคงต้องเร่งขนย้ายเวชพัญญาไปไว้บนอาคารด้วย
และมีการเปิดวอรูมประเมินสถานการณ์วันต่อวัน
และจัดเตรียมแผนสำรองในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเอาไว้ถ้าหากว่าเกิดเหตุวิกฤตค่ะ
ปิดท้ายไปดูที่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมยังคงมีฝนตกต่อเนื่องครับ
ทำให้น้ำจากน้ำป่าจากเขาภูพานน้อยนะฮะทะลักเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรกว่าหนึ่งร้อยไร่
ที่ตำบลหนองบ่อแล้วก็คัมภีร์นอกจากนี้น้ำป่ายังทะลักเข้าท่วมเส้นทางสายหลัก
คือทางหลวงหมายเลขสองสองสามสายสกลนครบ้านต้องน้ำท่วมสูงเนี่ยสามสิบเซนทีเดียวก็ยาวสักหนึ่งกิโล
ส่งผลให้รถเล็กนั้นสัญจรลำบากครับแล้วก็มีน้ำกัดซะถนนบางจุดพังเสียหายไป
ทางด้านเจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องจักรแล้วก็กำลังพลไปช่วยเหลือพร้อมกับระดมกระสอบทรายไปวางเป็นแนวกั้นน้ำ
แล้วก็วางแผนเปิดทางน้ำเพื่อระบายลงสู่ลำน้ำก่ำต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะนี่คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาบอกนะคะว่าที่ร้อยเอ็ดเนี่ยฝนตกหนักแต่เช้าเลยส่วนที่กาฬสินธุ์ก็ตกแรงมาก
ศรีราชาเช้านี้อากาศดีส่วนที่สตูลฝนไม่ตกนะคะ